ท่านผู้ชมครับถ้าย้อนไปสักช่วง มกราคมปีหก
เคยมีคดีที่มีผู้ชายคนหนึ่งไปถอยรถจะชนคู่กรณีนะ

เขาก็เลยได้รับฉายาว่าตั้มเกียร์ถอย
อยู่ที่แปดริ้วฉะเชิงเศร้านะครับ
วันนี้เนี่ยมันมีกรณีเกิดขึ้นกับตั้มเกียร์ถอยนะฮะ
เพราะว่าเขาขับรถไปกับเพื่อน
แล้วมีจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่ไล่ตาม แล้วยิงใส่เลย
เพื่อนเขานั่งข้างนะตั้มเกียร์ถอยเนี่ยเป็นคนขับ
แล้วถูกยิงด้วยนะถูกยิงใส่เข้ามาเนี่ยโดนไทยทอย
เดี๋ยวดูช่วงเหตุ การณ์ ที่เกิดขึ้นที่เพื่อนเขาบันทึกคลิปเอาไว้ก่อนนะครับ You bet.
ถ่ายไปดิถ่ายไปดิโดโอ้ฟักปืนแล้ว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

อยู่อยู่อยู่อยู่อยู่อยู่อยู่อยู่อยู่อยู่อยู่อยู่อยู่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

ช่างวันดุเปอร์ที่
ครับ โดนยิงครับพี่
คนที่โดนยิงเนี่ยคือคนขับนะ
แต่ว่าแข็งใจขับรถเข้าโรงพักเลยเห็นโรงพักอยู่ตรงหน้า
เหตุการณ์นี้นะครับคนที่อยู่ในรถสองคนเนี่ย คนขับคือนายอมตะปิ่นเจริญอายุสามสิบสี่ปีหรือว่าตั้มเกียร์ถอยนะ
แล้วก็คนนั่งข้างคือนายสุธิศักดิ์ด้วงประเสริฐอายุยี่สิบสี่ปีเป็นเพื่อนที่นั่งมาด้วยกัน
แล้วก็บันทึกคลิปไว้ด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวแถวกลางเมืองฉะเชิงเศร้านะครับ
คลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่นายอมตะขับรถไปนะครับแล้วก็มีจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่ไล่ตาม
ซึ่งนายอมตะเนี่ยเขาเห็นแล้วแล้วเขารู้เลยว่าเป็นคู่อริ
เขาก็โทรบอกเหมือนบอกเพื่อนรุ่นพี่แล้วก็บอกเพื่อนเขาที่นั่งมาด้วยกันด้วย
ว่าเนี่ย ไอยูมันขับ มอไซค์ตามมา นายยูเนี่ยเป็นคู่อริกันกับคนขับรถนะที่ถูกยิงใส่เนี่ยนะครับ อืม
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจไปได้มาก็เป็นอีกหลักฐานหนึ่ง
เดี๋ยวท่านดูภาพจากกล้องวงจรปิดบนถนนนะครับจะเห็นผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองขี่รถจักรยานยนต์คันนี้นะครับ
ตามประกบรถเก๋งสีน้ำเงินของผู้บาดเจ็บ แล้วก็ยิงใส่ก่อนที่รถเก๋งจะขับเข้าไปขอความช่วยเหลือที่โรงพักสภ.เมืองฉะเชิงเทรา
โอ้โหกลางวันแสก อุกอาจ มากแล้วจะเห็นว่าก็มีรถคันอื่นอยู่นะ อื ม ใช่
ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหไม่มีใครเลยโล่งโจ้งเนี่ยแล้วยิงใส่นี่หลายนัดนะฟังจากคลิปอะ ค่ะ
เนี่ยครับ นี่คือคันนี้นะฮะผู้ต้องหานะครับจักรยานยนต์ เสื้อสีเหลืองคันนี้นะครับ
นายสุธิศักดิ์เพื่อนของนายอมตะคนขับรถบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายอมตะชวนไปทำกิจกรรมวันพ่อมา
เพราะว่าลูกสาวของนายอมตะเรียนอยู่ที่โรงเรียนและมีกิจกรรมวันพ่อ
หลังจากเสร็จกิจกรรมก็ขับรถกันมาตามถนนพาณิชย์มาถึงหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาถนนพาณิชย์
นายอมตะ หรือว่าตั้มเกียร์ถอยเนี่ยมองไปที่กระจกหลัง แล้วก็เห็นว่ามีคู่อริขี่จักรยานยนต์ตามมา
เพราะว่าจำได้ชื่อว่านายยู ก็ตะโกนบอกว่าเนี่ยอายุมา นายสุธิศักดิ์เขาก็เลยคว้าโทรศัพท์มือถือ
บันทึกภาพวีดีโอเอาไว้แล้วนายยูก็ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามมา
ควักปืนออกมากระหน่ำ ยิงหลายนัดช่วงนั้นอะพอได้ยินเสียงปืน បាទ
นายสุธิศักดิ์ก็เลยก้มหมอบลง แล้วก็ได้ยินเสียงนายอมตะ ค่ะ
คนขับร้องขึ้นมาบอกว่าถูกยิง ซึ่งพบว่ากระสุนเนี่ยมันเข้าด้านหลัง
แถวแถวไทยทอยหนึ่งนัด แต่ว่านายอมตะก็ยังพยายามขับรถหนี ค่ะ
จนกระทั่งมาถึงสพเมืองฉะเชิงเศร้าก็เลี้ยวเข้าไปจอด
แล้วก็แข็งใจวิ่งลงไปขอความช่วยเหลือตำรวจ ส่วนสาเหตุยังไม่รู้ว่า
เพราะอะไรถึงไล่ตามยิงกันขนาดนี้แต่เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกลางเมือง
กลางวันแสกชาวโบ้งชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยโอ้โหตกตกใจ
มีรถถูกเฉียวถูกชนด้วยนะทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้ง พวกรถของชาวโบ้งชาวบ้าน
ที่อยู่แถวนั้นมีแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์ด้วยนะครับที่เขาเล่าให้ฟังครับ
เคยเห็นแต่ทะเลาะกันแล้วฟักปืนตอนนี้มันยิงกันเลย
เห็นแต่แบบว่าเราฟักปืนมาแล้วปาดกันแล้วก็ฟักปืนจะยิงกัน
แต่อันนี้มันไล่ยิงกันมาเลยได้ยินเสียงก็รู้ว่าเขายิงนก
นกมันบินกันแล้วทีแล้วก็เห็นรถคันสีน้ำเงินเสียหลักมาชนตุ๊ก
ชนตุ๊กเสร็จมันก็หมุนมาตรงนี้หมุนมาตรงนี้ก็จะปาดเข้าตรงนี้
เราก็กระโดดกระโดดเนี่ยสักพักมีมอเตอร์ไซค์ปังปังปังปังปังมาแล้วก็ตายหลบแล้ว นี่ ป้าเขาเล่า มันกว่าเราอีก อื ม
ป้าเขาเห็นเหตุการณ์ไง เห็นจะเลยอะ เป็นฉากฉากฉากเลย นะครับ
ต่อหน้าต่อตาชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุก็เจอพวกปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามม.
ตกอยู่ห้าปลอกมีซองพกหนังสีดำตกอยู่กลางถนนหนึ่งอันด้วย
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบสวนทั้ง เพื่อนของนายอมตะ
แล้วก็ผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็ทำให้ทราบว่าคนก่อเหตุ
ก็คือนายสรรยูอ่อนใจเอื้อหรือว่ายูเทพราชนี่เขามีฉายาด้วย
อายุยี่สิบเจ็ดปีสาเหตุนั้นคาดว่ามาจากนายสรรยูเข้าใจว่านายอมตะ
ที่ถูกยิงซึ่งก็เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน
จีบแฟนสาวของเขา อ่าหลังจากมีปากเสียงทะเลาะกัน
ก็กลายเป็นคู่อริกันแล้วก็ตามมาไล่ยิงกัน
กำลังติดตามตัวอยู่นะครับไปตามที่บ้านพักแล้วแต่ยังไม่เจอนะ
ตอนนี้ก็ขออนุมัติศาลจังหวัดฉะเชิงเซาออกหมายจับแล้ว
ส่วนนายอมตะคนขับรถที่ถูกยิงตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ